ได้เวลาของสีสันไทยรัฐจอบประเด็นแล้วนะครับ
คืนนี้เป็นเรื่องราวของการเล่นกีฬาและการออกกำลังกายครับ
กระทาชายนายนี้ถูกเพื่อนรักปิดตาแล้ว

ด้วยการกระโดดจากที่สูง
เมื่อทุกอย่างถูกจัดเตรียมไว้พร้อมสับ
โดยเฉพาะระบบความปลอดภัย
ทีนี้ก็ได้เวลานับ
คุณป้าท่านนี้แรกตั้งใจจะพาหลาน
มาเล่นเกมตู้ชูดบาสลงห่วง
แต่เมื่อได้ลองเล่นจึงรู้ว่าหยุดไม่ได้แล้ว
ไม่อยากคิดเลยตอนเป็นสาว
ป้าจะเฟี้ยวแค่ไหน
ส่งท้ายเข้านอนด้วยคลิปสร้างกำลังใจ
ให้ใครหลายคนที่กำลังคิดว่าร่างกายไม่พร้อม
และเป็นอุปสรรคจนเป็นข้ออ้าง
ในการไม่ออกกำลังกาย